ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันเราจึงต้องต่อสู้ดิ้นรน
เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตในแต่ละช่วงของชีวิตไปให้ได้
ดังเช่นครอบครัวของป้าทองบนจากจังหวัดสมุทรประการ เรื่องราวชีวิตจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
แต่ก่อนนี้ป้าก็อยู่ แม่กองสมุทรสงครามก็ขายไก่ย่างส้มตำ ขายของก็ไม่ค่อยได้ ค่าบ้าน ก็ยังไม่มีให้เขา
ป้า ป้า ยังไงครับป้า นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย ของก็ขายไม่ได้
ถึงค่าบ้านเขาก็บอกอยู่ไม่ได้แล้วนะ
เนี่ยเขาเลสมาให้ตั้งยี่สิบวันแล้ว
ป้าผัดผมหลายรอบแล้ว นี่ผมให้
เขาไล่ออกจากบ้านมันก็ต้องหอบหิ้วกันออกมา
คิดมาก เราตัวคนเดียวไปไหนก็ได้ถ้าโดนไล่นะ อันนี้จะไปยังไง
ปรึกษากันนะมะเหมียวเอ้ยทำไมเราจนอย่างนี้ลูก
หอบเสื้อผ้านี่มาอาศัยอยู่กับพี่สาว
ป้าชื่อดอกไม้โทอลันนะลูก

อาชีพขายหัวหมูลูก
มันก็มาช่วยทำกิน
ก็ไม่ได้มาเป็นรบกวนอะไรนักหนาหรอกก็
มีอะไรก็กินกินกันไป

เป็นเนื้องอกในสมองผ่าสองรอบแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาก็คงปวดหัวก็หงุดหงิด

มันก็มาช่วยทำให้ป๊ากิน
กิน ก็ไม่มีความคิดว่าจะทิ้งกันไปหรอก
มาอยู่ใหม่ๆอะนะ จนมากเลยตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้ขายของเงินเราก็ไม่มี
มะเหมี่ยวหิวข้าว เงินเราก็ไม่มี
ไปแม่พาเดินไปเซ็นข้าวเข้ามากินก่อน
เดินกันไปกันสองคนน่ะ
ไปเขาไม่อยู่เขาปิดร้าน

สงสารเหงื่อที่ออกท่วมตัวเลยก็จะเป็นลม
เดินเป๋ไปเป๋มามาเหมียวเป็นไรลูกมามานั่งก่อนมา
เราสอนอะไรก็ทำได้แต่ว่าจะให้ทำเองไม่เป็น
นั่งกลางทางปรึกษากันเหมือทำไมเราลำบากแบบนี้ลูก
ตายไหมแต่ไปเกิดใหม่อยู่กับคนรวยเขาเอาไหมลูก
หนูก็มาเกิดกับแม่อีก
พี่สาวก็ขายของกลับมาก็เอาหัวหมูมาสู่กิน
ดอกไม้ก็ไปกู้มาให้พันหนึ่งขายไก่ย่างส้มตำ
ก็ไปซื้อคกซื้อสากหมดไปแล้วหกร้อยแล้วเหลือสี่ร้อย
ข้างบ้านนี่เขามีรถเข็นคันหนึ่ง
จะขายให้ห้าร้อยเอาเอาไปเข็นก่อนก็ได้เขาก็ให้รถมาเนี่ยรถคันนี้
ผ่อนเข้าไปแล้วสองร้อยเหลือสามร้อย
แม่แก่แล้วทำงานหนักแม่ก็เหนื่อย
สงสาร หนูก็เลยอยากช่วย หนูอยากช่วยก็ช่วยได้ มะเหมี่ยวเนี่ยเรื่องงานนี้ขยันเลย ออกขายไก่ก็ก็ออกไปขายออกไปขายกลับ
มาเก็บของไม่ต้องได้บอก เก็บล้างเรียบร้อยหมด แผนต้น นี้เขาก็ช่วยอยู่เวลาว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็ช่วยเหมือนกัน
เวลาออกไปขายของพอแม่เขาเข้าห้องน้ำ
ผมก็จะเอาไก่ไปวางแล้วก็จะกลับไก่
พอลูกค้ามาก็จะได้ขาย
สงสารเหมือนกันเด็กอะเนอะ
เล่ร่อนมาก็ไม่ได้เรียนหนังสืออยากให้เขามีที่เรียน
บางวันก็ร้องไห้ว่า อยากจะเรียน

เห็นเขาไปเรียนก็อยากไปเรียนบ้าง
ให้ได้จบมหกเร็ว
ถ้าเรียนจบจะได้ หางาน
แม่ก็ลำบากที่ว่า
เพราะเขาทำงาน
ที่เขาแก่แล้วก็ทำงานหาเงินอย่างนี้
อย่างผมแล้วก็พี่
ก็อยากให้เขาเรียนเด็กอะเนอะ
ต้องเรียนหนังสือจะอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเลยดิ้นลน

ทิ้งไม่ได้หรอกทำอะไรช่วยตัวเองไม่ได้ว่างั้นเถอะ
มันจะสู้ไปได้สักเท่าไหร่
ถ้าเกิดอยู่ไปเกิดเราตายไปเองเนี่ย

เงินสักก้อนก็เอาเขาไปเรียนส่งเรียน
ถ้าเป็นไปได้นะอยากกลับร้อยเอ็ด
ปลูกบ้านหลังเล็กอยู่นะส่งเขาเรียนที่นู่นดี
ถึงเราเป็นอะไรไปมันก็อยู่ที่บ้าน
คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวที่เราดู
เมื่อวันที่เราลำบากเรามักจะได้เห็นนะฮะว่า
ใครคือกรยานมิตรที่ดีกับเรา
และครอบครัวนี้เขาก็เจอกรยานมิตรที่ดีครับ
ไปพูดคุยกับครอบครัวของป้าทองบุญ

ป้าสวัสดีครับป้าดอกไม้สวัสดี
ทองบนจริงแล้วป้าเป็นอะไรกับป้าดอกไม้ครับ
ก็นับถือกันเป็นพี่น้อง
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแปดเก้าขวบ

จนแต่งงานไปมีครอบครัวไป
เขาก็ ถึงได้ แยกกันไป แยกกันไป

มาอยู่กับป้าดอกไม้นี่นานแค่ไหนแล้วครับ

แปลว่าได้ สิบเดือนแล้ว นะ แต่ แปดเก้าเดือน สิบเดือน

มีน้องแผนแล้วก็น้องมะเหมียว
เป็นหลานใช่ไหมคะหลานทั้งคู่

เราพอที่จะมีกินมีใช้ไหม?

ลุงยังไม่เสียก็ยังพอมีกินมีใช้อยู่

พอลุงเสียยังไม่เสียหรอกป่วยปุ๊บเขาก็ไล่แล้ว

พอไปได้สามวันก็โทรมาว่าให้ไปรับเขากลับ
แม่น้อยมารับฉันกลับนะฉันไม่ไหวแล้ว

ป้าได้กลับไปดูไหมตอนก่อนที่ลุงจะเสียชีวิตนะ

ป้าก็เลยต้องหอบเสื้อผ้าทั้งหมดที่เห็นนั่น

เวลาสื่อสารเนี่ยป้าอ่านได้
ก็ต้องอ่านจากข้อความที่เราเขียน

เดียว ครอบครัวป้า ครอบครัวป้าก็แยกย้ายกันไปหมด
หัวหน้าครอบครัวก็เสียตั้ง ยี่สิบปีแล้ว ลูกเขาก็อยู่คนละทิศละทาง
อยู่ไกล ป้าทองบนมีอะไรอยากจะบอกกับป้าดอกไม้บ้างครับ
อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณเขามากที่เขาให้มาอยู่อาศัย
ได้ทำกิน เลี้ยงกันไปรักเขามากเหมือนกัน ป้าดอกไม้ก็รักเขาค่ะ
เป็นห่วงเขากลัวเวลาเขาเป็นอะไรขึ้นมาลูกหลานไม่รู้จะอยู่ยังไง
ห่วงเขามาตลอด ขอบใจมาก นี่ก็จะหาเลี้ยงกันต่อไป
เดี๋ยวจะพาไปรักษาหัวปวด วันนี้เข้ามาก็ปวดปวดหงิดงุนง่านยาไม่ได้กินเมื่อคืน
กูก็อยากเหลียวบ้างนามัน เหลียวดูนามันไม่ได้แล้วจะร้องไห้ตาม
ทีนี้ป้าจ๋าป้าทองบนเนี่ยก็ต้องรับภาระไว้ก็คือมีน้องมะเหมียวกับน้องแผนนี่
เลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เล็กเลยไหม ตั้งแต่เล็ก เล็กเลย พ่อแม่เขามาทิ้งไว้เลย
ออกโรงพยาบาลนี่ก็แม่มันทิ้งไปก็เลยเอามาเลี้ยง มะเหมียว มะเหมียวได้เรียนหนังสือไหมลูก
ไม่ได้เรียนค่ะ สิบหกค่ะ ค่ะ มะเหมียวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก สิบหกเหรอลูกเหรอ
ทำไมถึงไม่ได้เรียนหนังสืออะคะ สมองไม่ดีค่ะ
เคยได้เข้าโรงเรียนบ้างไหมลูก เรียนไม่ได้ครูเขาบอกเรียนไม่ได้
ไอคิวไม่ได้ เขียนไม่ออกเลยอ่านก็ไม่ได้เลย ทอนตังค์ก็ยังไม่ถูกทุกวันเนี่ย
จริงแล้วน้องมีความผิดปกติเรื่องอะไรอะครับป้า ตอนแรกนะเขาไม่ร้องเขาไม่เดิน
สามขวบถึงจะเดินสี่ขวบค่อยพูดได้พอพูดได้ มันช้าผิดปกติแล้วอะ
ปกติเหมือนเด็ก ขวบสองขวบแต่เดี๋ยวนี้สามขวบสมองเขาต อนนี้เหรอฮะ
แล้วตอนนี้รักษายังไงอะกินยา ตอนตั้งแต่ย้ายมาไม่ได้กินแล้วยา อ้าว
ไม่ได้ไปเอายาเลยแต่ก่อนนี้อยู่นู่นก็กินไปเอาทุกเดือนทุกเดือน
เหมียวช่วยอะไรแม่ได้บ้างอะลูกทำงานบ้านอะไรได้ไหมช่วยล้างจาน
ก็ช่วยหยิบไก่แล้วก็ หยิบผักแล้วก็ใส่ส้มตำค่ะ
กวาดบ้านได้ไหมได้หุงข้าวได้ไหม หุงไม่ได้ค่ะ หุงไม่เป็น
เขากลัวไฟเขากลัวหม้อกลัวร้อนกลัว สั่นหลับหูหลับตา เขากลัวใช่ไหม
แต่มีดยังกลัวเลยมีดเดินผ่านมีดไม่ได้เลย จ้ะ ป้าทองบน
ยาที่น้องมะเหมี่ยวกินเนี่ยฮะเป็นยาอะไรครับ แก้ไอคิวต่ำจ้ะ แล้วเวลาที่เขาไม่ได้กินแล้วเขามีอาการเป็นยังไงฮะ
ร้องชักแบบเนี้ยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตอนมาหาหมอเขาก็บอกว่าอย่าให้เขากรี๊ดนะอยู่
แต่นี่เขากรี๊ดยิ่งบอกเขายิ่งกรี๊ดก็เลยหนีหนีเดี๋ยวเขาก็อ่อนลงหายนั่งคุยกัน
ลำบากลำบลมะเหมียว กินยาตายไหมลูกเดี๋ยวไปเกิดกับคนรวยๆเขา
ไม่เอาหนูจะไปเกิดกับแม่อีก แล้วก็พูดแบบนี้
แล้วตอนนี้แผนอายุกี่ขวบแล้วลูก สิบเอ็ดครับ เรียนอยู่ชั้นไหนอะครับ ป ห้าครับ
แล้วยังได้เรียนอยู่ไหมลูก ไม่ได้เรียนแล้วครับ ทำไมถึงไม่ได้เรียนแล้วอะครับ
ไม่มีเงินครับ ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าบ้านแล้วก็ ออกแล้วก็มาอยู่นี่
ออกกลางคันก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่เรียนตรงไหน ก็เลยก็เลยไม่ได้เรียน
อยากเรียนไหมลูกอยากครับคิดถึงเพื่อนคิดถึงคุณครูไหม

วันที่หนูตัดสินใจลาออกหนูไปบอกกับครูว่าไง
ได้บอกครูที่โรงเรียนป่ะไม่ได้บอก
ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างลูกที่เราไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนเหมือนกับเพื่อนแล้ว
เสียใจครับที่ไม่เห็นเขาไปโรงเรียนแต่ผมกลับไม่ได้ไป

ป้าที่อยู่ให้ให้แน่นอนนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวแผนติดต่อเรื่องโรงเรียนนะลูก
แล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเรื่องโรงเรียนเดี๋ยวลุงเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด
เรียนให้ได้แล้วก็อยากให้มีที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งครับ
ขอบคุณมากนะครับที่อยากจะให้ผม

นะแล้วขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับผมได้เห็นความรักความห่วงใยของป้าทองบนและป้าดอกไม้ที่เกื้อกูลดูแลกัน
แม้ว่าจะไม่ใช่พี่ใช่น้องแท้ทางสายเลือดก็ตามนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยกันนะครับในช่วงหน้าให้ครอบครัวของป้าทองบน
จากจังหวัดสมุทรปลาการว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเราชอบเต้น